สวัสดีครับกีฬาในช่วงบ่ายวันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็มาพูดถึงทัพนักกีฬาไทยในซีเกมกันต่อนะครับซึ่งแน่นอน ฟุตบอลเนี่ยก็ฝึกซ้อมกันนะครับหลังจากที่รวมตัวในวันที่หนึ่งแล้วก็วันพรุ่งนี้เนี่ยจะเดินทางชุดแรกแล้วนะครับส่วนชุดสองเนี่ยพอจบโปรแกรมวันที่สี่นะสุดท้ายเหมือนกันสำหรับศึกฟุตบอลไทยลีกเนี่ยวันรุ่งขึ้นวันที่ห้าก็เดินทางไปส

ใจเลือกเข้ามาน้องๆหลายคนก็มีโอกาสได้ทำความรู้จักกันเป็นวันแรกก็จะพยายาม สนิทกันให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยก็แทบไม่ค่อยได้ร่วมงานกันมาก็มีเหมือนกันแล้วก็ตองยอมรับว่ามีความกดดันอยู่แล้วทุกการแข่งขันก็จะพยายามเตรียมตัวออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็ครั้งนี้ไม่ใช่งานง่ายทุกคน

ก็ดูกันหน่อยประเดิมสนาม เจ็ด พฤษภาคมนะครับวันเสาร์เจอมาเลเซีย เก้า พฤษภาคมเจอสิงคโปร์ สิบสี่ พฤษภาคมเจอกับกัมพูชา
และ สิบหก พฤษภาคมเจอกับสปป.ลาว ทุกนัดเตะ หนึ่งทุ่มหมดเลยนะครับ อย่าลืมติดตามเชียร์ทีมชาติไทยกันด้วย